ขยับมาพยายามจะเน้นที่ ฐานล่างก่อนเลยครับ

นี่ครับจิ้มด้วยซ้ายครับ
ด้านสุริยันเล็กหมัดหนึ่งสองของอภิเดชไม่ถึงครับ
เตะขวาต่อยขวาอภิเดชเสียบซ้าย

โอ้โหพยายามจะแม่พยายามจะทิ้งทั้งไหล่เลยครับหมัดขวาของสุริยันเล็ก
ประเภทอยากจะขอทีเดียวครับวัดดวงเลยครับ
โอ้ยนี่แหละครับ
เชื่อครับ เหลือเชื่อครับทีเดียวเลยครับ
อย่างที่คุณสุภชินเรียนครับขอทีเดียวครับ
นี่แหละครับทีเดียวไม่เหลียวแล ขึ้นไม่ขึ้น้ ไม่ขึ้นแล้วครับ โอ ย
โอ้ตีลังกาโชว์เลยครับทางด้านสุริยันเล็ก โอ้

โอ้ยอดเยี่ยมจริงครับ

โอ้โหที่สำคัญต้องนับถือหัวจิตหัวใจของเขาด้วยครับ

สองนับที่ได้มาครับกลับศูนย์เปล่าไปครับ

โอ้โห นี่ครับ
พยายามจะแทงด้วยซ้ายก่อนวนออกมาก่อนนะครับ

ถอยตั้งหลักแล้วนี่ครับโอ้

นี่คือเสน่ห์ของมวยหมัดเลยครับ
โอ้โหสองนับกับหนึ่งน็อกครับ
แต่คนที่โดนสองนับนั้นได้หนึ่งน็อกครับ